ในวันนี้ครับเจ้าหน้าที่ได้บังคับใช้คำสั่งตามมาตรา สี่สิบสี่ อย่างเข้มงวด
โดยเฉพาะพื้นที่ควบคุมอย่างตลาดกลางคลองหลวง สร้างความไม่พอใจให้กับกลุ่มลูกศิษย์นะครับ
ขณะที่โฆษก ดี เอส ไอ ระบุว่ามีปฏิบัติการเข้าจับกลุ่มพระธรรมชโยอาจจะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้
แต่ว่าอยู่ระหว่างการประเมินสถานการณ์และกำหนดช่วงเวลาที่เหมาะสม
เราจะไปติดตามจากคุณจริยาสิริสันพงศ์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากประตู ห้า วัดพระธรรมกายครับ
ส่วนวันนี้นะคะที่ทหารได้นำกำลังเข้าพื้นที่อาคารบุญรักษา
โฆษก ดี เอส ไอ ระบุนะคะว่าเป็นไปตามการร้องเรียนของชาวบ้านค่ะ
หลังได้รับผลกระทบจากการปล่อยน้ำเสียเข้าพื้นที่การเกษตรจึงต้องเข้าไปตรวจสอบค่ะ
พันตำรวจเอกทรงศักดิ์รักศักดิ์สกุลโฆษกกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ
กล่าวถึงกรณีทหารนำกำลังเข้าตรวจสอบพื้นที่ด้านข้างอาคารบุญรักษาวันนี้ว่าเป็นไปตามการร้องเรียนของชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากการปล่อยน้ำเสียเข้าพื้นที่ทำการเกษตร
ระบุนะคะว่าวิธีการเข้าพื้นที่นั้นเป็นยุทธวิธีของทหารและมีการขัดขวางจากพระสงฆ์และลูกศิษย์ในบริเวณดังกล่าว
ขณะที่ปฏิบัติการเข้าตรวจค้นวัดพระธรรมกายเพื่อจับกุมพระธรรมชโยอดีตเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายนั้นจะมีขึ้นในเร็ววันนี้
ซึ่งเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างประเมินสถานการณ์และกำหนดช่วงเวลาที่เหมาะสมค่ะ
เรื่องกรอบระยะเวลาที่เราจะเดินทางเข้าไปตรวจค้นวัด เมื่อเช้าผมผมเรียนทางสื่อไปแล้วนะครับ
ก็อย่างที่ได้คุยเมื่อเช้านี้แต่ก็เรื่องระยะเวลาคงต้องคุยรายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็แสดงว่ายังไม่ยืนยันยังไม่ได้มีการ ตอนนี้ยังไม่ยืนยันครับ
คุยลงรายละเอียดนะครับต้องขออนุญาตจริงๆเพราะว่าที่ต่อไปค่อนข้างชัดเจนแล้วแหละว่าคงจะต้องตัดสินใจอย่างหนึ่งอย่างใดในช่วงเวลาสั้นๆนี้ในการดำเนินการ
นะครับ จะบุกเข้าไปตรวจค้นจนสามารถจับกุมได้อย่างเงี้ย
ในทางปฏิบัติแล้วเป้าหมายของเราคือการค้นเข้าเข้าจับกลุ่มให้ได้อยู่แล้วนะครับ
ก็เรียนสื่อมวลชนว่าเรื่องของการดำเนินการของเราเองเนี่ยเราคำนึงถึงเรื่องของ การกระทบกระทั่งมากที่สุด
สำหรับพื้นที่บริเวณตลาดกลางคลองหลวงซึ่งกลายเป็นพื้นที่เชิงสัญลักษณ์ของเครือข่ายวัดพระธรรมกายวันนี้
ซึ่งวันนี้ก็มีบรรยากาศความวุ่นวายเกิดขึ้นในช่วงบ่ายหลังเจ้าหน้าที่ได้บังคับใช้คำสั่งตามมาตรา สี่สิบสี่ อย่างเข้มงวดเพราะถือเป็นพื้นที่ควบคุม
เช่นเดียวกันกับพระสงฆ์และลูกศิษย์ที่อยู่ภายในตลาดได้นั่งสวดมนต์เผชิญหน้ากับเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะ
ทำไมต้องสแกนล่ะคะ ทำไมต้องสแกนบัตรคะ ไม่ได้ใจร้อนค่ะหนูถามความเป็นจริง รู้สัมมาอรหังอยู่ บัตรจะทำอะไรได้คะ บัตรหมายเลขสิบสามหลักเนี่ยจะเอาไปทำอะไร ภายหลังเจ้าหน้าที่เจรจากับตัวแทนพระสงฆ์เกือบสามชั่วโมง
ก็ได้ข้อสรุปจะไม่ตรวจบัตรประชาชนบุคคลที่จะเข้าพื้นที่แต่ยังต้องบันทึกภาพไว้สถานการณ์จึงคลี่
กำหนดไว้และไม่อนุญาตให้บุคคลรวมถึงสื่อมวลชนเข้าไปภายในจุดปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่เพื่อความเป็นระเบียบค่ะ ส่วนบรรยากาศล่าสุดที่บริเวณตลาดกลางคลองหลวงทั้งพระสงฆ์และกลุ่มลูกศิษย์วัดพระธรรมกายยังคงปฏิบัติศาสนกิจและพักผ่อนตามปกติท่ามกลางเจ้าหน้าที่ที่ดูแลอย่างเข้มงวดค่ะ เช่นเดียวกับฝั่งประตูห้าวัดพระธรรมกายที่เจ้าหน้าที่เพิ่มความเข้มงวดตรวจสอบบุค
คนที่จะเข้ามาบริเวณนี้ด้วยค่ะ ค่ะสำหรับสถานการณ์โดยรวมนะคะก็ยังเป็นไปตามปกติไม่มีสถานการณ์ความวุ่นวายใดๆค่ะจริยาสิริสันพงษ์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากประตูห้าวัดพระธรรมกายค่ะ ขอบคุณคุณจริยานะครับ